คุณผู้ชมฮะเรื่องของปัญหาในกรุงเทพมนาคมหนึ่ง
ปัญหาใหญ่ที่ผู้ว่าชัชชาติจะจัดการจะปราบปรามจะสะสางจะล้างบางจะล้างบาป

เป็นมือปราบปราบทุจริตแล้วนะฮะ
ผู้ว่าชัชชาติจะทำได้หรือไม่อย่างไร
เพราะว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อประชาชนคนกรุงด้วย
แล้วก็ฝังรากลึกมายาวนานมากจริงค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ในขณะที่ผู้ว่าชัชชาติ กำลังลุยงานตั้งแต่เช้าถึงค่ำทุกวัน
เราไม่ควรจะลืมว่ามีประเด็นหนึ่ง ในช่วงที่หาเสียงเลือกตั้ง
ในช่วงที่ฟังคำถามจากประชาชนว่าประชาชนอยากให้ผู้ว่าคนใหม่ไปแก้ปัญหาเรื่องอะไร
เพราะว่าเราได้ยินเรื่องแบบนี้มานานแล้ว
ในกอทมไม่เฉพาะภาพรวมในประเทศหรอกครับ
เจาะลงมาในกอทมเนี่ย
ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เราแคลงใจกันมา

ผู้ว่าชัดชาติไปพบคนคนนี้ครับ
ดรมานะนิมิตมงคล

เป็นเลขาธิการองค์การต่อต้านคอร์รัปชันหรือองค์กรต้านโกง
ไปปรึกษาไปขอคำแนะนำไปขอข้อมูล

เพราะข้อมูลที่เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอลลับชั่นมีและเก็บไว้เนี่ย
แล้วส่งต่อแนะนำคุณชัดชาติเนี่ย
เป็นประเด็นที่เราจะต้องติดตาม
ฉะนั้นวันนี้ผมขอคุยกับดรมณะนิมิตมงคลหน่อยครับ

ครับสวัสดีครับคุณสุภาพสวัสดีท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับ
ครับวันก่อนเอาอย่างนี้ก่อนโดยภาพรวมเนี่ย
ข้อมูลชุดข้อมูลที่ท่านมีอยู่เนี่ย
เอา เฉพาะหลักๆว่าในกทมเนี่ย ครับ
การทุจริตคอลลับชั่นมันอยู่ในระดับไหน
น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากหรืออยู่อยู่ในระดับไหนที่ผ่านมา

เพราะว่าคอรัปชันในกรทมเนี่ยมันหนักมากครับ
แล้วก็ซับซ้อนมากเพราะว่าที่นี่งบประมาณก็เยอะ
แล้วอีกอย่างการที่เป็นเมืองหลวงมีประชากรอยู่มาก
มีนักธุรกิจมีคนทำมาหากินอยู่เยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นการลงทุนต่างมันจึงมีมากมาย
การขอใบอนุญาตจากประชาชนจากคนทำมาค้าขายก็มีอยู่มากมาย
ตรงนี้มันเลยกลายเป็นช่องทางให้เกิดการทุจริตกันทุกหย่อมย่าเลยครับคุณสุภาพครับ ครับ
ครับถ้าถ้าจำแนก มันมีมันมีเรื่องใหญ่มีเรื่องกลางมีเรื่องเล็ก
ถ้าจำแนก การคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น ในเครือข่ายของการบริหารกทมเนี่ยพอจะจำแนกได้ไหมครับ
ว่าอะไรมันไปมันมันอยู่อันไหนมากอันไหนน้อยยังไงครับ
ได้ครับคุณสุภาพครับ คือจากการศึกษารวบรวมข้อมูลนะครับ ครับ ครับ
เราจะพบว่าปัญหาเรื้อรังที่กวนใจสร้างความความรำคาญใจให้คนกทมสามอันดับคือ
น้ำท่วม น้ำเน่าเสีย แล้วก็ปัญหาจราจร การขนส่ง ระบบขนส่งต่างๆนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่อง ใหญ่มากนะครับ ครับ
ตามมาด้วยปัญหาในการรีดไถสวยสินบน ที่ทั้งประชาชนคนทำมาหากินร้านค้าเนี่ยก็โดนรีดไถกัน
ทั่วถึงนะครับแล้วเป็นเรื่องที่รับรู้กันด้วยทั่วไปด้วย
อันที่สามก็คือในกรทมเนี่ยในเรื่องการบริหารจัดการเชิงธุรกิจ
หรือเรื่องการให้สัมปทานของกทมเนี่ย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นกันต่อมาก็คือว่า

คนที่อยู่ในเขตนะครับ

ในเรื่องของการลีดไถสวยสินบน
พอคนที่ไปอยู่ส่วนกลางของกรทม.
แต่พอไปเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยโอ้ตรงนี้สร้างหายนะ
แล้วก็ทำให้กรทมเสื่อมเสียในระยะยาว
แล้วก็เอื้อผลประโยชน์ให้พวกพ้องครับคุณสุภาพครับ
เม็ดเงินที่เก็บล่าสวยจากชาวบ้านและเข้ากระเป๋าไป
เม็ดเงินจากการที่ต้องขอใบอนุญาตแล้วต้องไปจ่ายเงินถึงจะได้ใบอนุญาต
จะต่อเติมบ้านก็ต้องไปจ่ายเงินเพื่อจะได้ต่อเติมบ้าน
ประมาณเท่าไหร่วงเงินวงเงิน
เม็ดเงินตัวนี้ไม่ไม่มีการศึกษาออกมาชัดเจนนะ
แต่ถ้าพูดในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเดียวนะครับ
ปีหนึ่งกรทมเนี่ยซื้อ สามสี่หมื่นล้าน
ตรงนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยโดยเฉลี่ยทั่วไปนะครับ
มันก็จะตกอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นต่อปีเนี่ย เจ็ด แปดพันล้านมันต้องมีแน่นอนครับ
แต่ว่าความเสียหายที่เรามองไม่เห็นนะครับคุณสุภาพครับ
ก็คือในเรื่องสัมปทานหรือธุรกิจการค้าของกรทม.
พวกรถไฟฟ้านะพวกรถไฟฟ้าพวกการกำจัดขยะ
การให้ ระบบสัญญาณโทรคมนาคมสิ่งเหล่านี้มันเป็น
ทำให้คนกฎมรณ์ต้องจ่ายแพงขึ้นจ่ายแพงขึ้นทุกอย่างในเรื่องการโดยสาร
เพราะ ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาแล้วคนกทมหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ครับ
ความปลอดภัยในชีวิตความไม่สะดวกในการเดินทาง
ความไม่สบายในการสัญจรไปมาในกรุงเทพมหานครครับ ครับ
ประเด็นก็คือว่า ช่วงหลังๆเนี่ยดัชนีชี้วัดของประเทศไทย

ฉะนั้นกทมนี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญถูกไหมครับ
ถ้ากอทมในกอทมโกงกันน้อยลง

ถูกต้องครับเพราะที่นี่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะ
ต่างชาติที่มาลงทุนทำมาหากินส่วนใหญ่อยู่อยู่ในกรุงเทพมหานครครับ

ยังรีดไถกันบานเบอะขนาดนี้
มันมีข้อมูลที่ชัดเจนนะ
กรทมเนี่ยในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนในกรทมแค่เอ่อ
มีเรื่องร้องเรียนต่อปปชสิบสองเรื่อง
แต่ไปร้องเรียนที่สำนักงานปปท เจ็ดร้อยสี่สิบแปดเรื่อง โอ้โห
แต่ถ้าเราดูเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะ
คุณสุภาพครับกทมมีโครงการที่เข้าข่ายหัวประมูลนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยมากเป็นอันดับสามของประเทศไทย
คือทั้งหมดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โครงการอันดับสามของประเทศไทย

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าปีหกสี่ปีเดียวเนี่ย
ประชาชนร้องเรียนเรื่องทุกข์ร้อนมากถึง หกหมื่นสี่พัน เรื่อง

นี่แหละครับที่เป็นที่มาบอกว่าเฮ้ยเมืองหลวงของไทยนะ
เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย ยัง เฉาโฉเป็นอันดับสามของประเทศ อืมอืม

ดรมานะได้เอาข้อมูลที่ว่านี้ ให้กับผู้ว่าชัชชาติไหมครับ
วันที่คือคือ บอกผู้ว่าชัชชาติไหมว่าวิธีการคอร์รัปชันตรงไหนมันเป็นยังไงวันที่พบกัน
บอกครับเราให้ข้อมูลที่ที่ละเอียดมากในระบบการจัดซื้อจัดจ้างของกรทมสิ่งที่เราเห็นเนี่ย
วิธีการบันทึกข้อมูลของเขาเนี่ยไม่ได้มาตรฐานเลยครับเป็นระบบการบันทึกที่วิปริตไปจากหน่วยราชการอื่นๆของไทย
เพราะฉะนั้นเรื่องการตรวจสอบมันจึงทำได้ยากเราก็เอาข้อมูลละเอียด ให้กับท่านไปนะครับ

ดรชัชชาติว่ายังไงมั่งหลังจากได้ฟังข้อเสนอ ได้ฟังข้อมูลจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแล้ว ครับ
ท่านรู้เลยนะว่าสิ่งที่ท่านเห็นมันเกินเกินกว่าที่คนกรุงเทพหรือคนไทยทั่วๆไปได้รับรู้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ปกปิดเพียงแต่ว่าคนไทยคนกรุงเทพทุกคนเนี่ยรู้อยู่ว่า
เฮ้ยการรีดไถสวยสินบนเวลาไปติดต่อหน่วยงานราชการเนี่ยมันเต็มไปด้วยสินบนอะ
การให้บริการประชาชนมันกลับไม่มีประสิทธิภาพเพราะ พอเราแฉให้ดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทุกคนจึงรู้ว่าโอ้โหทำกันอย่างนี้เชียวหรือ ครับ
ทางใครทางมันเป็นอย่างนี้เชียวหรือนะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันนะเราจะไม่มองที่ภาครัฐอย่างเดียว
แต่เป็นเรื่องที่ภาคประชาชนต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาของ กรุงเทพครับครับ
ฮะ ดรชัชชาติมาเป็นผู้ว่าตั้งดรธงทองจันทรางศุ
มาเป็นประธานบริษัทกรุงเทพธนาคม ดรมานะมี มีความหวังอะไรขึ้นมาบ้างไหม
มีความหวังมากเลยตรงกรุงเทพธนาคมนั่นแหละนั่นแหละ ครับ
เป็นอะไรที่ไม่ ไม่มีธรรมาภิบาลเลยครับ ไม่ไม่โปร่งใสหลายหลายเรื่องเนี่ย
เป็นเรื่องที่คนคลางแคงใจมากแล้วเราลองดูนะ
สัญญาพวกรถไฟฟ้าต่างเนี่ยทำไมมันไม่มีการเปิดเผย
เรื่องการกำจัดขยะรายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้า
ตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในปปชทำไมยังนิ่งเฉยเดินหน้ากันไปเรื่อย
ไม่ไม่อีนังขังขอบไม่ร้อนเนื้อร้อนตัวกันเลย
เพราะฉะนั้นถ้าท่านอาจารย์สงทองท่านไปนะครับ
ไม่โกงแล้วถ้าตรวจแล้วไม่พบการโกง
จะเป็นเรื่องที่ดีใจมาก แต่เชื่อนะครับเราจะเจออะไรที่เซอร์ไพรส์มากแน่นอนครับ ครับครับ
ว่าหนึ่งถ้าผู้ว่าชัดชาติเอาจริง
ได้อาจารย์ธงทองมาซึ่งโดยธรรมชาติอาจารย์ธงทองเนี่ย
อะไรไม่ถูกต้องอะไรไม่โปร่งใสอะไรเมาเมาดำดำเทาเทาท่านไม่เอาด้วย
ฉะนั้นก็เป็นความหวังร่วมกันนะดรครับ
ครับถูกต้องครับเป็นความหวังของคนกรุงเทพและความหวังของคนไทยครับ
ตรงนี้น่าจะสร้างจุดเปลี่ยนได้ตรงนี้น่าจะทำให้หน่วยราชการหรือระดับกระทรวงต่าง
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างพัทยา เชียงใหม่ภูเก็ตหันมาเอาอย่างที่นี่บ้างก็ได้ครับ ครับ
ครับขอบขอบพระคุณนะฮะดรมานะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับดรมานะนิมิตมงคล คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เราต้องตั้งความหวังมันเราต้องมีความหวังว่า มันจะต้องดีขึ้นนะ ค่ะ อื
ครับ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพฮะขอให้ความหวังนั้นเป็นจริงนะ ใช่ค่ะ